กราบเรียน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดเชียงใหม่
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
กับผมเป็นผู้หนึ่งที่เข้าชื่อเสนอญัตติร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศเป็นรายมาตราจำนวนสี่ร่างด้วยกัน
และท่านประธาน ก็ได้กรุณา บรรจุญัตติดังกล่าวเข้าสู่ในการประชุมรัฐสภาในวันนี้
ผมขออนุญาตเสนอหลักการและเหตุผล ความจำเป็นและสาระสำคัญ
ของ รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมทั้งสี่ฉบับดังกล่าว

ก่อนที่สมาชิกรัฐสภาจะได้อภิปรายแสดงความคิดเห็น
และพิจารณาลงมติเห็นชอบ

หลักการร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติม
ที่กับผมและเพื่อนสมาชิกภาคฝ่ายค้านร่วมได้เสนอมา

ผมขอเริ่มจากการร่างรัฐมนูลแห่งราชนาจักรไทย

เกี่ยวกับ สิทธิเสรีภาพ

ร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้
มีหลักการและมี

และเพิ่มความเป็นมาตรา ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง
สิทธิในกระบวนการ
ยุติธรรม สาม

และห้า เพิ่มอำนาจ

หรือ เรียกบุคคล

ตามรัฐธรรมนูลมาตรา

โดยที่รัฐมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย

ยังขาดความชัดเจนและมีปัญหา

ในการปล่อยตัวผู้ต้องหา
หรือจำเลยในคดีอาญา

รัฐมนูลที่ตราขึ้น

การดำเนินการกิจกรรมของพรรคการเมือง

ควรกำหนดให้ชัดเจนว่า บุคคลมีสิทธิ์ได้รับการบริการสาธารณสุข
ที่เหมาะสมและได้มาตรฐาน และได้รับหลักประกันสุขภาพโดยทั่วหน้าด้วย
ดังเช่นโครงการ สามสิบบาทรักษาทุกโรคที่ได้รับอยู่ในปัจจุบัน
ขณะที่สิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญในการต่อต้านโดยสันติวิธี
ต่อการทำรัฐประหาร และการกระทำอื่น
เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ และวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิถีทาง
ที่จะบรรยัติไว้ในรัฐมนูล กลับไม่ได้บรรยัติไว้เลย
นอกจากนี้หน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการ ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการที่ทำหน้าที่ของรัฐสภา
ซึ่งเป็นองค์กรฝ่ายนิติบัญญัติ ที่จะเรียกเอกสารหรือเชิญบุคคลมาแถลงข้อเท็จจริง
ให้ความคิดเห็น ก็ไม่สามารถ ครอบคลุมหน่วยงานของ องค์กรฝ่ายตุลาการและองค์กรอิสระ
ขณะที่ องค์กรตุลาการและองค์กรอิสระ และหน้าที่ในการตรวจสอบ ของฝ่ายนิติบัญญัติ
และฝ่ายบริหารอย่างเข้มแข็ง ทำให้ ทำให้ระบบการตรวจสอบถ่วงดุล
ขาดความเหมาะสม เป็นผลให้การดำเนินงานของรัฐสภาเป็นไปอย่างไม่เต็ม
ไม่มีประสิทธิภาพ จึงสมควรปรับปรุงหน้าที่
และอำนาจของคณะกรรมธิการนี้ให้มีความเหมาะสม
ดังนั้นเพื่อให้บทบัญญัติเกี่ยวกับการคุ้มครอง สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย
มีความชัดเจนและเกิดการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม มีกลไกในการ ต่อต้านการรัฐประหาร
ไว้ในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ มีระบบการตรวจสอบถ่วงดุลที่เหมาะสม
จึงจำเป็นต้องตรารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนี้ สำหรับสาระสำคัญ
ในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้ กับผมขออนุญาตกล่าวโดยสรุปดังนี้ครับ
มาตราหนึ่งกำหนดชื่อเรียกของรัฐธรรมนูญ มาตราสองกำหนดวันที่รัฐธรรมนูญมีผลใช้บังคับ
มาตราสามเพิ่มความในวรรคห้าของมาตรายี่สิบห้า โดยกำหนดให้สิทธิหรือเสรีภาพ
ที่ได้รับการรับรองและคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ ให้หมายความรวมถึงสิทธิหรือเสรีภาพ
ตามพันธกรณีและกติการะหว่างประเทศที่ประเทศไทยเป็นภาคีอยู่ด้วย
ผมขอกราบเรียนต่อท่านประธานว่าการขยายความคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนดังกล่าว
นอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อบุคคลแล้ว ยังทำให้นานาชาติได้เห็นว่าประเทศไทย
มีพัฒนาการด้านสิทธิเสรีภาพมากขึ้น และให้ความสำคัญต่อพันธกรณีระหว่างประเทศ
มาตราสี่เกี่ยวกับการปล่อยตัวผู้ของปล่อยตัวของผู้ต้องหา
และจำเลยในคดีอาญาต่างๆจากเดิมมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคห้า
กำหนดไว้เพียงว่า คำขอประกันผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญา
ต้องได้รับการพิจารณาและเรียกหลักประกัน และและจะเรียกหลักประกันจนเกินความ
จนเกินแก่กรณีไม่ได้ และ การไม่ให้ประกันตัว
ต้องเป็นไปตาม ที่กฎหมาย บัญญัติ ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้กำหนด
ให้การขอปล่อยตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญา เป็นสิทธิอย่างหนึ่งของ
บุคคลที่รัฐมนูล ได้ให้การรับรองและคุ้มครองไว้
และกำหนดให้การไม่ปล่อยตัวชั่วคราว
ต้องเป็นกรณีที่มีพฤติการอันเชื่อได้ว่า
หากปล่อยตัวชั่วคราวแล้วผู้ต้องหาแหละหรือจำเลย จะหลบหนี
หรือเหตุอื่นเท่าที่จำเป็นตามที่กฎหมายบรรยัติ
เหตุผลที่ได้ได้เสนอให้มีการบรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
ก็เพื่อการแก้ปัญหาการใช้ดุลพินิษฐ์ของศาล
เพื่อให้การพิจารณาปล่อยตัวผู้ต้องหาหรือจำเลย
ขอบเขตที่ชัดเจนและเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้ได้เพิ่มความในวรรคหกของมาตรา ยี่สิบเก้า
โดยกำหนดให้จำเลย ที่ศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
จะถูกคุมขังระหว่างการพิจารณาของศาลขั้นต้น
เกินกว่าหนึ่งปีมิได้ และจำเลยที่ศาลขั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์
ไม่ได้พิจารณาให้ลงโทษประหารชีวิตหรือลงโทษจำคุก
ตั้งแต่สิบปีขึ้นไป จะถูกคุมขังระหว่าง
พิจารณาของสารอุทธรณ์หรือสารฎีกาแล้วแต่กรณี
เกินหนึ่งปีไม่ได้ มาตราห้า เพิ่มสิทธิในกระบวนการยุติธรรม
เป็นมาตรา ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง ซึ่งสิทธิ์ในกระบวนการยุติธรรมนี้
ได้เคยบรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้ว
โดยมีการปรับปรุงถ้อยคำจากที่เคยบรรยัติไว้เล็กน้อย
เหตุผลที่ต้องประจัดเรื่องนี้ไว้ในรัฐธรรมนูล
ก็เพื่อให้สิทธิ์ในกระบวนการยุติธรรมของคู่ความในคดี
ได้รับการคุ้มครองที่กว้างขวางขึ้น
สำหรับมาตราหกของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เป็นการยกเลิกความในวักหนึ่งของมาตราสาม
และให้ใช้ความใหม่แทน
ซึ่งเกี่ยวกับเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
โดยสาระสำคัญเป็นการเพิ่มความตามท้ายของบทบัญญัติรัฐธรรมนูญปัจจุบัน
คือกฎหมาย ที่จำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น นั้น
จะจำกัด การติชมด้วยความเป็นธรรมมิได้
เหตุผลที่ต้องบรรยัติไว้เช่นนี้ก็เพื่อ
ให้การติชมด้วยความเป็นธรรมของบุคคลสามารถกระทำได้

และเป็นการสอดคล้อง กับหลักการตามประมวลกฎหมายอาญา
ที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบัน

เป็นเรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพในการรวมตัวกันจัดตั้งพรรคการเมือง
โดยให้ยกเลิกความในวรรคสองของมาตรา สี่สิบห้า

สาระสำคัญในการวางกรอบในการตรากฎหมายของพรรคการเมือง
ที่ต้องมีบทบรรยัติเกี่ยวกับ การเป็นสมาชิกพรรค
ซึ่งต้องเป็นไปตามซึ่งต้องเป็นไปโดยสมัครใจและไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
การบริหารพรรคการเมืองต้องมีความเป็นอิสระเปิดเผยและตรวจสอบได้
การเปิดให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจการทางการเมือง
และกำหนดว่า กฎหมายพรรคการเมืองจะต้อง
ไม่มีบทบัญญัติใด ที่ทำให้เกิดภาระแก่พรรคการเมืองมากจนเกินไป
เหตุผลที่ต้องบรรยัติไว้เช่นนี้ก็เพื่อแก้ปัญหากฎหมายพรรคการเมืองปัจจุบัน
ที่มีบทบรรยัติหลายอย่าง ทำให้เกิดปัญหาและปฏิบัติได้ยาก
การให้อำนาจกรกต ในการควบคุมพรรคการเมืองมากเกินไป

เป็นแค่การกำกับดูแล ซึ่งหลายเรื่องเป็นภาระแก่พรรคการเมือง เกินความจำเป็น
นอกจากนี้การที่จัดตั้งพรรคการเมืองต้องไม่มีขั้นตอนและยุ่งยากเกินควร
ส่วนการยุบพรรคการเมืองนั้นจะกระทำได้อย่างจำกัด
เพราะกรณีปรากฏพยานหลักฐานที่ชัดเจนว่าพรรคการเมืองนั้นกระทำการเพื่อล้มล้าง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมี พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเท่านั้น
ทั้งนี้ เพื่อส่งเสริมเสรีภาพของบุคคลในการจัดตั้งพรรคการเมือง และป้องกันมิให้ มีการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในทางการเมืองทำให้มีการยุบพรรค ทำได้ง่ายเกินไป
ต่อไปเป็นมาตราที่แปดท่านประธานครับ เกี่ยวกับสิทธิและการรับบริการทางสาธารณสุขของบุคคล โดยยกเลิกความในวรรคหนึ่งของมาตรา สี่สิบเจ็ด และใช้ความหมายแทน
สาระสำคัญที่เปลี่ยนไปก็คือ การกำหนดให้บุคคลย่อมมีสิทธิเสมอมีสิทธิเสมอกัน ในการได้รับการบริการทางสาธารณสุขที่เหมาะสมและได้มาตรฐาน
และได้รับ หลักประกัน สุขภาพโดยทั่วหน้ากัน
เหตุผลที่เสนอ ให้มีการบัญญัติไว้เช่นนี้ ก็เพื่อ ให้สิทธิในการได้รับบริการสาธารณสุข จะต้องมีความเหมาะสม และได้มาตรฐาน ไม่เกิดการลักหลั่นระหว่างคนรวยกับคนจน
รวมถึงการบัญญัติให้ชัดเจนว่าบุคคลจะได้รับหลักประกันสุขภาพโดยทั่วหน้า
ตรงนี้ก็หมายถึงหลักประกันสุขภาพ ที่รับอยู่ในปัจจุบันคือโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนั่นเอง
ท่านประธานที่เคารพครับมาตราต่อไปที่กับผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็น
เป็นเรื่องที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศชาติของเราจนถึงทุกวันนี้
ก็คือมาตราเก้า ให้เพิ่มความเป็น มาตรา สี่สิบเก้าทับหนึ่ง
โดยกำหนดห้ามการทำรัฐประหาร และการห้ามนิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำรัฐประหารไว้ในรัฐธรรมนูญ
อีกทั้ง ห้ามศาล หน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ยอมรับต่อการกระทำรัฐประหาร รวมทั้งกำหนด ให้ ความผิดของการทำรัฐประหาร ไม่มีอายุความ
นอกจากนี้ท่านประธานครับ กำหนดให้สิทธิของบุคคล ที่จะต่อต้านโดยสันติวิธี
ต่อการทำรัฐประหารไว้ด้วย และกำหนดให้การปฏิเสธไม่ยอมรับอำนาจ ที่ได้มาจากการทำรัฐประหาร
เป็นประเพณีการปกครอง ของประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตราห้า วรรคสองด้วย
เหตุผลที่บรรยัติไว้ในเรื่องนี้ไว้ในรัฐธรรมนูญก็เพื่อ แก้ปัญหาการรัฐประหารที่เกิดขึ้นในประเทศบ่อยของของไทยนั้นบ่อยครั้ง
จนกลายเป็นความเคยชินของผู้นำเหล่าทัพไปแล้ว
ซึ่งการทำรัฐประหารได้ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงและยาวนานต่อประเทศและประชาชน
ปัจจุบันนานาประเทศ ก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้ว ว่าจะไม่ยอมรับการทำรัฐประหารของประเทศใดๆทั้งสิ้น
มาตราสุดท้ายคือมาตราสิบท่านประธานครับ
ยกเลิกความใน วักที่สี่ของมาตรา
เก้า และให้ใช้ความใหม่แทนสาระสำคัญก็คือ
แก้ปัญหาอำนาจเรียกบุคคลมาแถลงข้อเท็จจริง
เพื่อให้ความเห็นต่อคณะกรรมธิการ
ตามที่รัฐมนูลปัจจุบัน
ไม่ให้ใช้กับผู้พิพากษาตุลาการและองค์กรอิสระ

และถ่วงดุลอำนาจของรัฐสภา
ต่อองค์กรตุลาการและองค์กรอิสระเสียสมดุล
จึงได้เสนอให้มีการแก้ไขเรื่องนี้
โดยให้อำนาจเรียกของคณะกรรมธิการ

ตุลาการ และองค์กรอิสระมาแถลงข้อเท็จจริง

ร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขฉบับเพิ่มเติมฉบับต่อไป
ซึ่งผมกราบเรียนก็คือเป็นร่างที่สอง
เป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบการเลือกตั้ง
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
หลักการของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้คือ
แก้ไขเพิ่มเติมระบบการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร

และให้ยกเลิกมาตรา เก้าสิบสาม และมาตรา เก้าสิบ
ส่วนเหตุผลของการร่างแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้ก็คือ
โดยที่ระบบการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบจัดสรรปันส่วนผสม
ซึ่งใช้บัตรการเลือกตั้งใบเดียว
ที่ใช้บังคับใช้ในปัจจุบัน
เป็นระบบการเลือกตั้งที่ยังไม่เคยใช้ในประเทศใดมาก่อน
ภายหลังที่นำมาใช้ในการเลือกตั้งครั้งแรก
ทำให้เกิดปัญหาหลายด้านท่านประธานครับ
เป็นระบบที่ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมกับภาคการเมือง
ยุ่งยากซับซ้อนตั้งแต่การจัดการเลือกตั้ง
จนถึงการคิดคำนวณคะแนน
ดังนั้นจึงสมควรที่จะยกเลิกระบบการเลือกตั้งที่บังคับอยู่บังคับใช้อยู่
และนำเอาฉบับฉบับรัฐมนูลฉบับก่อนหน้า
มาปรับใช้บังคับแทน
ก็จะเกิดความสะดวกและความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย
จึงจำเป็นต้องตรารัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทยนี้
มาตราหนึ่ง ที่ได้ชื่อเรียกของรัฐธรรมนูญ

และมาตราสองเป็นการกำหนดวันที่ รัฐธรรมนูญใช้ มีผลใช้บังคับ
มาตราสาม ให้ยกเลิกความในมาตราแปดสิบ

กำหนดให้สภาผู้แทนราษฎร ประกอบด้วยสมาชิกจำนวนห้าร้อยคน
ซึ่งเป็นสมาชิกมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขต สี่ร้อย คน
และสมาชิกซึ่งมาจากการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยคน

ใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ
เหตุผมที่ผมเสนอในการใช้ระบบการเลือกตั้งแบบ ผสม
และใช้บัตรเลือกตั้งสองใบนี้
เพราะเห็นว่าได้ชัดเจนว่าการเลือกตั้งระบบแบบ
จัดสรรปันส่วนผสมที่ใช้อยู่ในปัจจุบันปัจจุบัน

ตั้งแต่ระบบการจัดการเลือกตั้ง

แต่ระบบที่นำมาใช้ใหม่นี้
ก็เป็นระบบเลือกตั้งแบบเดิมที่เคยใช้มาแล้วในรัฐธรรมนูญปี

ซึ่งมีความเป็นประชาธิปไตยและสะท้อน
ถึงเจตนารมณ์ของประชาชนได้ดีกว่า
อีกทั้งไม่มีความยุ่งยากซับซ้อน
ประชาชนเข้าใจง่าย
มาตราสี่ให้ยกเลิกความในมาตราแปดสิบห้าและมาตราแปดสิบหก
และให้ใช้ความใหม่ใช้ใช้ใช้ความใหม่แทน

การกำหนดให้การเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต

เช่นเดียวกับหลักการที่มันบรรยัติไว้ในปัจจุบัน
สาระสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือ
การในกรณีที่กฎหมายเลือกตั้ง
กำหนด ให้มีการ

หรือให้มีการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง
ในการสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่

การสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่

เป็นผู้ได้รับเลือก

ที่จะไม่ถูกกันแกล้ง

โดยให้อำนาจเช่นนี้
ไปเป็นของศาลแทน

การเลือกตั้งภายในหกสิบวัน

เปิดประชุมสภาได้เร็วขึ้น

ที่แต่ละจังหวัดจะพึงมี

ซึ่งมีหลักการหลักเกณฑ์และวิธีคล้ายกับการที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
เพียงแต่จำนวนสอสอแบบแบ่งเขตจะแตกต่างกัน
จากปัจจุบันซึ่งมี สามร้อยห้าสิบ ท่าน ก็จะเปลี่ยนเป็น สี่ร้อย ท่าน
ต่อไปเป็นร่างมาตราที่ห้า
ขอยกเลิกความในมาตรา เก้าสิบ มาตรา เก้าสิบเอ็ด มาตรา เก้าสิบ
และให้ใช้ความใหม่แทน
สาระสำคัญเป็นการเป็นเรื่องของการเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ
โดยกำหนดให้พักการเมืองจัดทำบัญชีรายชื่อ
ผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
บัญชีเดียวไม่เกินหนึ่งร้อยคน
และให้ใช้เขตประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง
บัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด
ได้คะแนนเสียงน้อยกว่า

ของจำนวนคะแนนเสียงรวมกันทั้งประเทศ
ให้ถือว่าไม่มีผู้ใดในบัญชีรายชื่อนั้นได้รับเลือกตั้ง
และไม่ให้นำคะแนนเสียงดังกล่าวมารวม
คำนวณเพื่อหาสัดส่วนจำนวนสสบัญชีรายชื่อ
สาระสำคัญอีกประการหนึ่งครับท่านประธาน
คือการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
จะกำหนดไว้ในรัฐมนูลเลย
เพื่อไม่ให้มีปัญหาภายหลัง

มาตราสุดท้ายของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้คือมาตราหก
เป็นการยกเลิกมาตราเก้าสิบสามและมาตรา
เพื่อให้สอดคล้องกับระบบการแก้ไขการระบบการเลือกตั้ง

ต่อไปเป็นร่างรัฐมนูลแก้ไขฉบับที่
เป็นร่างสามที่ที่ทางพรรคฝ่ายค้านร่วมได้เสนอมา
ร่างรัฐมนูลฉบับนี้ มีหลักการ
เพื่อแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย

แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา
เกี่ยวกับที่มาของนายกรรมตรี
ยกเลิกมาตรา
ที่ให้อำนาจสมาชิกวุฒิสภาเลือกนายกรัฐมนตรี
ส่วนเหตุผลที่ผมอยากจะกราบเรียนต่อท่านประธานมีดังนี้ครับ
โดยที่มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย

นายกรัฐมนตรีต้องเป็นคนที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ

เฉพาะจากบัญชีรายชื่อของภาคการเมือง
ที่มีสมาชิกได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
ที่เท่าเท่าที่มีอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร

ทำให้ผู้ที่ยังเป็นนายกรรมตรี
จำกัดเฉพาะบุคคลตามมาตรา แปดสิบแปด เท่านั้น
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรอื่น
ที่ไม่ได้มีบัญชีรายชื่อ

ซึ่งไม่สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตย
ตามที่เคยบรรยัติไว้ในรัฐมนูลแห่งราชนาจักรไทย

ที่กำหนดให้นายกรรมตรีต้องมาจากสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร

การกำหนดให้สมาชิกวุฒิสภามีอำนาจ

สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตย
และเจตนารมณ์ของประชาชนในการเลือกตั้ง

เพื่อให้สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
ที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อ

ได้มีโอกาสรับเลือกเป็นนายกรรมตรีด้วย
และให้การเลือกนายกรรมตรี
ให้ทำโดยที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดรเท่านั้น
จึงจำเป็นต้องตรา รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนี้
สาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญ

เรียกชื่อของรัฐธรรมนูล

เป็นการกำหนด วันที่รัฐมนูลมีผลบังคับใช้

ให้เลิกความในวักหนึ่งของมาตราหนึ่งร้อย

ให้สภาผู้แทนรัศดรพิจารณาให้ความเห็นชอบ
ซึ่งสมควรที่จะได้รับแต่ง สมควรที่ได้รับแต่งตั้งเป็นนายก
ให้มีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้าม

และเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พักการเมือง

หรือเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรของภาคการเมือง
ที่สมาชิกได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร ท่าน
ท่านครับผมขอเรียนว่า
สาระสำคัญที่เปลี่ยนไปของมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คือ
จากเดิมที่กำหนด ให้ผู้ที่ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
มาจากบุคคลตามบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง
ที่แจ้งไว้ตามมาตราแปดสิบแปดเท่านั้น
แต่บทบรรยัติใหม่ ขอเสนอให้นายกรัฐมนตรี
มาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ด้วย
เหตุผลที่ได้เสนอแก้ไขก็เนื่องจากรัฐธรรมนูญหลายฉบับที่ผ่านมา
ได้บัญญัติ ให้นายกรัฐมนตรีต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
หรือมาจากสมาชิกสภาผู้แทนที่สอดคล้อง ของหลักการประชาธิปไตย
แต่รัฐมนูลปัจจุบันกำหนดให้นายกรัฐมนตรีมาจากบุคคลตามมาตรา แปดสิบแปด
ซึ่งอาจไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรก็ได้
ดังนั้น การแก้ไขเพิ่มเติมส่วนนี้ นอกจากจะมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแล้ว
ยังให้สภาผู้แทนราษฎร มีทางเลือก ผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้มากขึ้นอีกด้วย
สำหรับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสี่
ที่ให้ยกเลิก มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นการยกเลิกอำนาจ ของสมาชิกวุฒิสภา
ในการเลือกผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในระยะห้า

เหตุผล ต้องเสนอให้มีการยกเลิกอำนาจของสมาชิกวุฒิสภาในส่วนนี้
กับผมและคณะต้องกราบเรียนต่อท่านประธานด้วยความเคารพว่า ไม่ได้มี
แต่แต่เรียนด้วยความเคารพว่ามันเป็นหลักการที่ ประชาธิปไตยที่ วุฒิสมาชิกนั้นเป็นผู้ที่จะกลั่นกรองกฎหมาย
ก็เรียนว่า เป็นเป็นลักษณะที่ ที่สำคัญที่สุดนั้น วุฒิสมาชิก มิได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชน
อีกทั้ง หลังการทำหน้าที่วุฒิสมาชิก ซึ่งซึ่งเรียนไปแล้วว่าเป็นสภาที่กลั่นกรองหรือตรวจสอบ
จึงไม่ไม่ควรมีส่วนร่วมในการเลือกผู้ใดให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
การยกเลิกอำนาจของท่านวุฒิสมาชิกดังกล่าว ก็เป็นเพียงยกเลิกอำนาจที่อยู่ในบทเฉพาะกาลเท่านั้น
ซึ่งบทเฉพาะการได้กำหนดไว้เพียงห้าปี เพราะตามบทบัญญัติหลักการตามรัฐธรรมนูญ
ท่านก็ไม่มีอำนาจส่วนนี้อยู่แล้วต้องกลับเรียนด้วยความเคารพ
ดังนั้นกับผมจึงเห็นว่าคงจะไม่เป็นการเสียหายอะไร
ที่ท่านสมาชิกวุฒิสภา จะได้ร่วมกันพิจารณา และให้ความเห็นชอบในเรื่องดังกล่าว
ท่านประธานครับ ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไข เพิ่มเติมฉบับสุดท้ายก็คือ
ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศ ที่เป็นการยกเลิกบทบัญญัติเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติ
และยกเลิกอำนาจของ วุฒิสภา ในบางเรื่อง
รวมถึงการยกเลิกบทบัญญัติที่ รับรองความเห็นชอบ ด้วยรัฐธรรมนูญ ของคสช.
โดยร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ดังต่อไปนี้
แก้ไขเพิ่มเติมหมวดหก แนวนโยบายแห่งรัฐโดยยกเลิกมาตรา
หกสิบห้า เกี่ยวกับการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ
แก้ไขเพิ่มเติมมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสอง มาตราหนึ่งร้อยหกสิบสอง ให้ตัดคำว่า ยุทธศาสตร์ชาติออก
เพื่อให้สอดคล้องกับการยกเลิกมาตรา หกสิบห้า
ยกเลิกมาตราสองร้อยเจ็ดสิบ มาตราสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มาตราสองร้อย
เพื่อให้สอดคล้องกับการยกเลิกมาตรา หกสิบห้า
และเป็นการยกเลิกอำนาจของวุฒิ

ยกเลิกมาตรา
ส่วนเหตุผลของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือ
รัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา หกสิบห้า กำหนด
ให้รัฐจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติเป็นเป้าหมาย
การพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืน
ตามหลักธรรมาภิบาล
และต่อมามีการตราพระราชมัญญัติ

ซึ่งมีระยะเวลา บังคับไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปีนั้น
เมื่อพิจารณาบริบทและสังคมของสังคม
และสถานการณ์ของประเทศ
ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
การกำหนดเป้าหมายและการ และแผนในการบริหารประเทศ

และของโลก ในปัจจุบัน

การกำหนดให้มียุทธศาสตร์ชาติ
บังคับใช้เป็นระยะเวลายาวนานเกินไป
ก็ทำให้ยุทธศาสตร์ชาติที่กำหนดขึ้น
ไม่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง
สภาวะของโรคดังกล่าว
ซึ่งที่ผ่านมาประเทศไทยมีแผน
พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติอยู่แล้ว
และในการบริหารราชการแผ่นดิน
รัฐบาลจะต้อง ให้มีแผนการบริหารราชการแผ่นดิน
เป็นกรอบระยะเวลาพอสมควร
และให้มีความยืดหยุ่น

ให้เกิดความเหมาะสมกับสถานการณ์ได้
การกำหนดให้ยุทธศาสตร์ชาติ
ที่ใช้บังคับเป็นระยะเวลานาน

กรณีผูกพันและการและเป็นอุปสรรค

และการจัดทำแผนต่าง
ซึ่งไม่เหมาะสมกับสถานการณ์
ของสังคมในช่วงเวลานั้น
จึงเห็นควรยกเลิกบทบรรยัติดังกล่าว

รัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย

เนื้อหาของร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้

หนึ่ง มาตราที่หนึ่ง
เป็นชื่อเรียกของรัฐมนูลและมาตราสอง
เป็นการกำหนดวันที่รัฐมนุนมีผลบังคับใช้
มาตราสาม ยกเลิกมาตราหกสิบห้า
มาตราสี่ ยกเลิกความในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง

ตัดคำว่า ยุทธศาสตร์ชาติออกไป
มาตราห้า ยกเลิกความในวรรคหนึ่งของมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสอง
และให้ใช้ ข้อความใหม่แทน

ตัดคำว่ายุทธศาสตร์ชาติออก
มาตราหกเป็นการยกเลิกมาตราสองร้อยเจ็ดสิบ

และมาตราสองร้อยเจ็ดสิบห้า
เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภา
และยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
ที่รับรองความชอบ
ด้วยรัฐธรรมนูลของบรรดาประกาศคำสั่ง
และการกระทำของคอสช.
ทั้งนี้เหตุผลที่จะต้องมีการแก้ไขและยกเลิก

ก็เป็นไปตามเหตุผลที่ได้กราบเรียนไปแล้ว

ได้นำเสนอร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร

ฉบับที่พศ ทั้งสี่ฉบับข้างต้นนั้น
เนื่องจากการเสนอร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติม
มาตราสองร้อยห้าสิบหก
และการเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง
การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ที่กับผมได้มีเจตนาตั้งแต่แรก

แต่ที่จะให้มีการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่
ไม่สามารถดำเนินการไปได้
เพราะ ฝ่ายกฎหมายของรัฐสภาอ้างว่า
ติดขัดปัญหาข้อกฎหมาย
ดังนั้นเพื่อหาทาง
ให้ประเทศแม้จะมี

ร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติมทั้งสี่ฉบับ
จะได้รับการเห็นชอบ